สำหรับกรณีเรื่องของวงแชร์แชร์ทองคำบุ๋มปิดตามหาเห็ง
จำนวนเงินเนี่ยนะคะประมาณสักร้อยล้านแล้ว
หลายร้อยล้านแล้วอะค่ะ เยอะมาก เยอะมากอะ เออ
บุกไปที่บ้านของเท้าแชร์ไปทวงเงิน
ช่วงเช้านี้เองค่ะผู้เสียหายมากันจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ไปที่บ้านโคกใหญ่ในตะบนคำพองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นบ้านของนางสาวนัทยาวัยยี่สิบสามปี
คนนี้เนี่ยเขาเป็นเท้าแชร์ทองคำหนึ่งในเครือข่ายของบุ๋มปิดตามหาเห็งนะคะ
ทุกคนเนี่ยตั้งใจมาทวงเงินค่าแชร์ที่บอกว่าจะคืนให้
คือต้องอธิบายคร่าวแล้วกันวงแชร์เนี่ยเขาเล่นกันแบบนี้ค่ะ
ผู้เสียหายจะร่วมกันนะเอาเงินมาลงทุนซื้อทองคำ

แล้วเขาบอกว่าจะได้กำไรคืนงวดละ ยี่สิบ
หนึ่งงวดก็จะมีเวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
แล้วก็เป็นไปตามสเต็ปอะเนาะช่วงแรกก็ได้เงินคืนดีตามปกติ
จนเริ่มมีการบอกกันปากต่อปากสมาชิกแชร์ก็เยอะขึ้น ครับ
ระยะหลังสักหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมา
เนี่ยค่ะนางสาวนัทยาเท้าแชร์คนนี้บ่ายเบียงตลอดเลย
เลื่อนไปก่อนยังไม่ได้ยังไม่สะดวกยังนู่นยังนี่
ตอนนี้เนี่ยก็เลยเริ่มรู้ตัวกันแล้วว่าสงสัยจะโดนหลอกแน่
รวมตัวกันมาถ้าเอาอันนี้เป็นแค่หนึ่งในเครือข่ายนะคะ
เพราะว่าถ้าเอาทั้งหมดที่เป็น สมาชิกลูกแชร์จากเครือข่ายบุ๋มปิดตามหาเฮงเนี่ย
รวมแล้ว สามพัน คนได้ มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทค่ะ
ไปหนึ่งแสนบาท แสนบาทเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนบาท กี่คนครับ

คืนสักทีไหมครับ ยังค่ะ วันนี้เฉพาะที่มารวมตัวในกลุ่ม สามสิบ ล้านได้ค่ะก็คือไม่มีเงินจ่ายก็แปลเป็นรูปคดีแล้วก็รอกระบวนตามตามกฎหมาย
ก็ต้องมีการเจรจากลายเกลี่ยกันอยู่นานนะคะ
เพราะว่าทุกคนอย่างที่บอกเข้ามากันจากทั่วประเทศ
เขาก็อยากได้เงินกันวันนั้นเขาก็จะเอาเรื่องให้ได้
สุดท้ายค่ะก็มีนายชินกรแก่นคงในอำเภอโพชัย

มาร่วมเจรจาหาข้อไกล่เกลี่ยกันด้วยนะคะ
พยายามหาข้อตกลงตรงกลางให้
สุดท้ายก็มีการแนะนำให้ผู้เสียหายทั้งหมด
รวมตัวกันแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวนัทยา